ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความฝันของคนที่เป็นเสาหลักของบ้าน
คงไม่พ้นที่อยากจะให้ครอบครัวได้มีอยู่มีกิน

แต่วิกฤตโรคระบาดที่ทำให้ความฝันเหล่านั้นพังทลายลง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ผมฝันอยู่ทุกวันว่าอยากให้ครอบครัวมีอยู่มีกิน

ครอบครัวผมมีด้วยกันทั้งหมดหกคน
ก็มีผมแล้วก็มีแม่ของผมชื่อแม่ละเอียด
แล้วก็มีเมียผมชื่อนรมน
ตอนนี้เราก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายชื่อน้องน้ำมนต์
แล้วผมก็มีหลานอีกสองคนซึ่งเป็นลูกของน้องสาวที่เขาเลิกกับสามีเขา

คนโตชื่อน้องหญิงคนเล็กก็ชื่อน้องชาย
สมัยก่อนผมยังไม่มีบ้านหลังนี้
ก็ต่อแค่ต่อโต๊ะเอาวางแล้วก็กางมุ้งนอนกันไป
ต้องนอนตากยุงมั่งลมมั่งฝนมั่ง
เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรกั้นข้างฝา
ก็อยากจะมีเงินสักก้อนปลูกกระต๊อบอยู่

งานทำต่างคนต่างแยกไปรับจ้างที่

ประมาณสองสามปีเราก็ได้เป็นบ้านของเรา
ต่อมาผมก็ได้มาเก็บของเก่าขี่รถพ่วงข้างตะเวนไปตามบ้าน
ตามถังขยะมั่งอะไรมั่งเจอตรงไหนเราก็เก็บมา
แรกแม่ก็นั่งไปด้วยตะเวนกันไปรอบหมู่บ้าน
เขารู้จักคนแถวนี้เยอะ มีอยู่วันหนึ่งฉันก็ไปกับลูกชาย
ถือของมาเต็มคันรถนั่งก็นั่งไม่ได้ยืนโหนมา
รถยางหลังก็ระเบิด เอ้ยยางแบนยางแบนยางแบน ก็ตกใจแล้ว

แล้วผมก็เก็บมันเรื่อยมาผมได้เงินก้อนมา
ผมก็เลยมาถอยพลิกอัพเก่าหนึ่งคัน
พอได้พลิกอัพมาผมก็ตะเวนเก็บของเก่าไปเรื่อย
ผมก็ได้ของเยอะขึ้นเยอะขึ้น
หนูก็เคยไปช่วยลุงเก็บของเก่าที่วัด
ช่วยลุงแยกขวดเอาขวดใส่รังแล้วก็ช่วยยกรัง
เวลาที่พวกเก่งไปเก็บของเก่าหนูก็จะตามไปด้วย
ส่วนตัวหนูมีอาชีพรับจ้างเก็บชะอมไปตั้งแต่ตีสี่
กว่าจะเลิกก็หกโมงเจ็ดโมงเช้า
ระหว่างที่ผมตะเวนเก็บของเก่าอยู่นั้น
ผมก็เลยเอามาให้แม่ทำอยู่บ้าน
เพื่อจะได้มีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพ
แรกที่ยายทำอยู่ก็ทำคนเดียว
ลูกชายก็ของเก็บของเก่ามาวาง

แล้วก็มีลูกหลานมาช่วยทำ

พอมีเงินหมุนเวียนเข้ามาบ้าง
ตอนนั้นครอบครัวเราก็พออยู่กันได้

เอาล่ะ
และครอบครัวของผมก็เริ่มมาเจอปัญหาช่วงโควิด

ไปส่งของก็ขาดทุนมั่งอะไรมั่ง

แม่ค้าตั้งกลางไกลเขาก็ไม่มาเอาบ้าง
ผ้าที่เราทำไว้ขายไม่ออก
เราก็กองทิ้งไว้เป็นพันผืน
เงินก็เริ่มล่อยหล่อ รายได้กับครอบครัวกระท่อนกระแท่นมาก
ก็ปวดหัวพออยู่แล้วแม่มาล้มป่วยเป็นงูสวัสดิ์อีก
สภาพแม่ในตอนนั้นแกกินก็ไม่ค่อยได้
นอนก็ไม่ได้เพราะมันจะปวดมันเจ็บมันทรมาน ไปหมด โอ้ย
บางทีอยู่บ้านคนเดียวนั่งลอกผ้าหรือทอผ้า
มันก็แสบร้อนในท้อง หน้าก็มืด
แม่ เฮ้ยดูยายเร็ว

ผมก็รู้สึกเสียใจที่ว่าดูแลแกไม่ได้ดีนักเท่าไหร่
ส่วนเมียผมแต่ก่อนร่างกายแข็งแรงดีช่วยทำงานทุกอย่าง

มีความดันเบาหวานไขมันในเส้นเลือดสู้แดดไม่ได้
บางครั้งไปทำงานเจอแดดแรงก็มีอาการปวดหัว
แล้วจะเป็นลมต้องหยุดพักกลางคัน
ก็เป็นห่วงอยากจะให้ดูแลสุขภาพ
ส่วนเจ้าน้องชายบางวันทางบ้านเราปลูกผักมีผักมีมะเขือมีมะม่วง
เจ้าชายก็เอาปั่นจักรยานไปขายตามหมู่บ้าน
พอได้ตังค์กลับมาก็มาให้ยาย
ก็จะขี่จักรยานเอาผักเอามะม่วงไปขายตามหมู่บ้านครับ
จะได้มีตังค์มาซื้อกับข้าวกินครับ
ตอนนี้แกก็ได้ไปอยู่อู่รถ
ก็เริ่มซ่อมมอไซค์ได้พอเริ่มจะเป็นงานกับเขาบ้างแล้ว
เวลาผมไม่ได้มอไซค์เก่ามาเจ้าชายก็ยังมาช่วยดูช่วยซ่อม
พอซ่อมเสร็จลุงเก่งก็เอาไปขายแล้วได้ตังค์เอามาใช้ในครอบครัวครับ
บางทีก็ไปเล่นหนังตะลุงกับคุณครูไปช่วยเขาตีชิงจัดฉาก
คุณครูเขาก็มีน้ำใจมีรายได้ให้มา
พอได้ตังค์มาผมก็เอาใส่กระปุกไว้พอยายไม่มีเงิน
แล้วผมก็เอาเงินอันนั้นให้ยายครับ
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็อยากจะมาซ่อมบำรุงดูแลรถ
มันได้ผูได้พังจนหมดแล้ว
บางทีขับขับไปกันชนก็หลุดมั่งบางทีก็เผาหลุดมั่ง

หลังคามันก็มีรูมีผูกบ้าง
ก็ทำให้น้ำนี่รั่วเข้าไปในคันเกียร์มั่งเบาะมั่ง
ถ้ามีรถที่สภาพดีกว่านี้
ผมก็ได้ไปหาของเก่าที่ไกล

หรืองานที่มันทุกของหนักได้
และจะทำให้ชีวิตครอบครัวของผมดีขึ้นกว่านี้
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของคุณเก่งจากจังหวัดราชบุรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ต้องขอชื่นชมนะทั้งเก่งทั้งแม่ทั้งทุกคนในครอบครัวเลยว่า
ทุกคนพยายามที่จะเก็บหอมรอมลิฟต์

จากเมื่อก่อนนอนอยู่ในคอกวัว
จนสามารถมีบ้านเป็นกระต๊อบหลังเล็กได้

จนสามารถมีรถพลิกอัพถึงมันจะเก่าหน่อยอะ
แต่ก็ยังสามารถกระเทิบสเต็ปขึ้นมาได้
อันนี้ชื่นชมด้วยใจจริงนะ
แล้วรถกระบะเก่งซื้อมาราคาคันเท่าไหร่ครับ

เรามีรถใหญ่คือเราจะไปส่งโรงเองได้ครับ

มีรถใหญ่เธอเข็นไปได้เงินก้อนเลย

แล้วเห็นบอกว่ามีอยู่บางวันที่ไปเก็บของเหรอ?
เห็นบอกว่าไปถึงไฟแดงแล้วเบรกไม่ได้

ดีพอติดไฟแดงเบรกมันหายไปเลย
จะต้องหาทางออกทางอื่น

ถ้ามันไม่มีช่องเราก็ชนเขา
แต่วันนั้นมันมีช่องให้ผ่านพอดีแต่
แต่ถ้าผ่านไปไม่ไหวก็โดนรถอีกฝั่ง

เห็นขับขับอยู่อะอีตรงทุ่งนาใช่ป่ะ
ลงคงเคลงอะไรหลุดอย่างนี้บ่อยไหมน่ะ

คันนี้ไปอะ กลัวมันจะขาดครึ่งไหมนะ แต่ ก็กลัว
เพราะว่ามันก็คือเครื่องไม้เครื่องมือของเรา
คุณผู้ชมนะบอกเลยบอกว่าขับรถไปขายของเก่าก็จริง
แต่ไปเจออะไรข้างทางเห็นที่เป็นอาชีพ

โรงงานเขาก็ทอผ้าอยู่ด้วย ฮะ

ตอนที่ไปเห็นเขาทำพรมเช็ดเท้านะตอนนั้นคิดคิดอะไรเก่ง
ก็คือมันมองแล้วมันของเก่ามันไม่ได้มีทุกวันนะครับ

เราออกไปหาไม่ได้เราก็อยู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรทำ
ถ้าเราได้ตัวนี้มาทำเราก็ยังมีอาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง
ตอนนี้พอทำแล้วครับไปขายกันที่ไหนอะครับ

แต่ครอบครัวมาเจอวิกฤตหนักโควิดกระทบเนี่ยเมื่อไหร่
เมื่อต้นปีหกสามนะครับ ก็เป็นโควิดรอบแรกนะครับ

หนูแม่ทำยังไงกันครับ ก็เอากองไว้อย่างเงี้ยหนูกัดมั่งอะไรมั่ง บางทีก็ฆ่าได้มั่งทีต้องมัดตามมัดอย่างเงี้ยเดือนนี้ได้ต้องคืน เอาอย่าง
ถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจจะรับแล้วก็ไป

เก่งหนองเกดนะครับเข้าไปเลยนะครับสอบถามกันได้นะฮะ
แม่แม่ห่วงอะไรมากที่สุดในบ้าน

ห่วงว่าจะไม่มีกินต้องช่วยลูกก่อน

กลัวว่าจะเรียนไม่จบมั้งอะไรมั้ง
รู้สึกยังไงบ้างกับครอบครัวเราที่เคยอยู่สบายมีอยู่มีกินมีใช้แต่วันนี้ต้องลำบาก
ก็รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยครับ
เพราะว่ามันเคยกำลังจะเริ่มดีขึ้นก็ดันมาเจอวิกฤตแบบนี้อีก
มันไม่ทันตั้งตัวครับมันก็มีเครียดมีอะไรมั่งเป็นเรื่องธรรมดา

มนต์อยากให้กำลังใจอะไรผู้ชายคนนี้บ้างจริงเขาก็เหนื่อยนะ
ก็บอกให้เขาสู้แต่ส่วนมากไม่ค่อยพูดหรอก
อาศัยว่าเป็นห่วงนะให้ดูแลสุขภาพอะไรเนี่ย
มีลูกมีหลานคอยดูแลอะไรอย่างนี้พูดเยอะไม่ได้
น้ำตาคลอเลยโถ
เอาละมาถึงเด็กน้อยกันบ้างลูกน้องหญิงกับน้องชาย

เป็นหลานตอนนี้หนูช่วยอะไรบ้างลูกในบ้าน
ก็เอาผักไปขายด้วยครับ

พวกผลไม้ผักที่ยายเขาเก็บมาให้ครับ

ถุงละสิบบาทครับบางทีก็ห้าบาทครับ

ตอนแรกผมเอาผักไปขายครับ แล้วเขาก็มาชวนครับ ตอน
แรกเขาก็ให้ห้าสิบบาทเป็นลูกมือเขาครับ

แล้วได้เงินมาแล้วหนูเอาเงินไปทำอะไรครับลูก
เอาไปใส่กระปุกบางทีก็ให้ยายครับ
บ้านหลังนี้เห็นบอกว่าบางวัน
เงินช็อตทุกคนก็ไปที่ธนาคารชาย

รับเสียงหนักแน่นมาก

ยายทำไมตัดสินใจยืมเงินหลาน
ก็มันไม่มีสิไม่มีเลยสักบาทหนึ่งก็ไม่มี

ก็ทำงานบ้านแล้วก็ช่วยทอพรมเช็ดเท้าค่ะ
บางครั้งก็ไปช่วยลุงเก็บของเก่าด้วยค่ะ
น้ำมนต์
กี่ขวบแล้วครับ เจ็ดขวบครับ
น้ำมนต์เจ็ดขวบแล้วครับน้ำมนต์ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างครับลูก
ช่วยพ่อยกราง แต่บางวันหนูก็ช่วยพ่อแยกขวด
ช่วยอะไรได้ช่วยนะลูกนะช่วยแล้วก็เหมือนกับเราเล่นไปด้วย
ดีกว่าเราไปวิ่งเล่นเสียเวลาด้วยลูกเนี่ยช่วยพ่อแม่นะลูก
น้ำมนต์แล้วจริงน้ำมนต์เจียวไข่เป็นไหม
ตอกไข่ยังไม่เป็นเลยครับ
เก่งครับถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเก่งจะนำเงินไปทำอะไรครับ
ก็จะไป ดูแลรักษารถมันก็เก่าแล้ว

แล้วคุณที่เขาฝันเอาไว้นะว่าเขาบอกกับทางรายการเรานะ
คันใหม่ที่อยากจะไปซื้อหรือว่าจะไปอะไรเนี่ย

แค่พอใช้เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะพาไปหาหมอหาอะไรกันได้
ใช่รถลาเป็นสิ่งที่สำคัญและโดยเฉพาะมีคนแก่ที่อยู่ในบ้าน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะก็ถ้ามีรถด้วยก็จะดีมากนะครับ
เอาล่ะขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ

จะเข้ามาทำให้ครอบครัวต้องล้มลงระหว่างทาง
แต่คนในครอบครัวก็คือคนที่จะช่วยกันพยุงให้ลุกขึ้นมาได้
และวันนี้ครับครอบครัวของคุณเก่งนะครับ
จากจังหวัดราชบุรีก็มาขอคว้าโอกาส

ด้วยการพิธีโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณเก่งนะครับ

การตอบคำถามให้ถูกต้องเพียงสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้นะฮะสี่ท่านเท่านั้นที่จะได้ขึ้นมาตอบคำถาม
ถ้าไม่พลาดเลยหนึ่งล้านบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นตั้งใจกันให้ดีนะลูกนะเด็กนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณเก่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ตื่นเต้นนะสมาธิดีวางเรื่องให้ดีเท่านั้นเอง
เรื่องนี้เก่งมั่นใจเรื่องไหนเก่งตอบเรื่องนั้น
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ช่างเรื่องที่สองจังหวัดราชบุรี
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวีเรื่องที่สี่บ้าน
ของเรา เรื่องที่ห้าคาราบาว จังหวัดราชบุรี เรื่องจังหวัด
ราชบุรีครับ จริงๆแล้วเก่งเกิดราชบุรีหรือเปล่า

คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร เออ นอน ถูกต้อง วัดขนอน วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกป่าดี อ่า เออ
เออคำถามอยู่ในจังหวัดราชบุรีของเรานี่แหละพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดของจังหวัดราชบุรีไม่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่ง พานในตราประจำจังหวัดคือพานทอง
ตัวเลือกที่สองต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมัน
ตัวเลือกที่สามมีทั้งหมดสิบอำเภอ
ตัวเลือกที่สี่อำเภอที่ใหญ่ที่สุดคืออำเภอสวนพึ่ง
ผมคุ้นอยู่สองข้อครับคือหนึ่งจังหวัดราชบุรีมีสิบอำเภอ
แล้วก็สวนพึ่งที่ว่ามีพื้นที่เยอะที่สุด
ส่วนตาประจำจังหวัดกับต้นไม้ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
แต่ยังไงผมก็จะสู้ๆครับ
ข้อสองครับต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมันครับ
ตัวเลือกที่สองต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมันครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่ข้อ
ตอนนี้เก่งยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องชายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องชาย
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องงานช่างเรื่องไทยรัฐทีวีเรื่องบ้านของเราเรื่องคาราบาล

งานช่าง ขอเชิญน้องชายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นว่าเป็นเซียนไขน็อตเหมือนกันเหรอเราอะ
ไข่เข้าไข่ออกทุกวันเลยครับ

ก็เกี่ยวกับอาชีพที่หนูทำนี่แหละพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
น็อตต่างมีกี่เบอร์ลูก

นี่เขาเรียกอะไรจริงและสับทางช่าง

ทั้งหมดมีสามสิบตัวในวันนี้นะฮะ

ไขคนเดียวนะครับโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
ไขน็อตจำนวนสามสิบตัวภายในเวลาสามนาที
ผมไปทำอู่รถทุกวันเลยครับ
ผมก็เลยไขน็อตทุกวัน
ปกติที่ผมไขน็อตก็เป็นน็อตเพลารถครับ

เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว

อ มา

เอาเลยลูกไม่ต้องเรียบเรียบร้อยมากลูก

เร็ว
เร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว

เร็ว
สี่ เจ็ด แป

เร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว
เร็ว

เร็ว

เร็วเร็วเร็ว

เป็นคนต่อไป แม่มนต์ครับ

กันอีกสามเรื่องคือ

เรื่องบ้านของ

แม่มน อยู่

แล้วครับหลังนี้

รื่องนี้คือ นก

แดงตัวเลือกที่สองส้ม
เขียวแดงตัวเลือกที่๓
ส้มเหลืองฟ้าตัว

เหลืองฟ้า แกแบบ

ข้อที่สี่ค่ะ แดง
เหลืองฟ้าค่ะ ตัวเลือกที่สี่

น้องหญิงนะฮะแล้วจะ

ชอบอะไร เอาไทยรัฐ
ทีวีค่ะ ไทยรัฐ

ครับ

ก็พอได้ค่ะ

ชื่อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวของช่องไทยรัฐทีวี
ตัวเลือกที่หนึ่งชนะเดชพิรัตนมงคล
ตัวเลือกที่สองผลิตโชคอายนบุตร
ตัวเลือกที่สามวรปัตรอรุณพักดี
ตัวเลือกที่สี่อรัชพรชราดล
หนูชอบพี่มิ้วเข็มสอนอ่านข่าว แต่ในตัวเลือกหนูไม่คุ้นชื่อใครเลยค่ะ
แต่หนูจะพยายามตอบให้ถูกเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เลือกตัวเลือกที่สองค่ะ ผลิตโชค อายเปียนะบุตรค่ะ
ตัวเลือกที่สองผลิตโชคอายนบุตรครับ
ครบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อนะครับ
จากครอบครัวของคุณเก่งจากจังหวัดราชบุรีนะครับเราต้องมาลุ้นกันต่อว่า
ครอบครัวของคุณเก่งจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับวินาที
ต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณเก่งนะครับจากจังหวัดราชบุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อย
กิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ พร้อมที่
จะฟังเฉลยหรือยังครับ ถ้าพร้อม พร้อมแล้วครับ

เรื่อง ไทยรัฐทีวีครับ ก็ทำงานบ้าน

เอาที่วัดช่วยลุงแยก
ขวดเอาขวดใส่ลังแล้วก็ช่
ยกรัง คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็
คือชื่อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผู้ประกาศ
ข่าวของช่องไทยรัฐทีวี เลือกตัวเลือกที่สอง
ผลิตโชค อายยน

เป็นคำตอบที่ ถูกครับ

ข่าวของช่องไทยรัฐทีวีแต่เป็นนักร้องนะฮะ

รักอีกใจก็เจ็บครอบครัวของน้องเก่ง

กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะเฉลยนะฮะ

เวลาที่พ่อเก่งไปเก็บของเก่าหนูก็จะตามไปด้วย

และไม่อยากให้พ่อเก่งเหนื่อยมากครับ

แล้วก็เอาขวดไปชั่งกิโลครับ
ก็เอาผักไปขายด้วยครับ
พวกผลไม้ผักที่ยายเขาเก็บมาให้ครับ
แล้วก็ไปทำอู่ไปเล่นหนังตะลุงครับ
พอได้ตังค์มาผมก็เอาใส่กระปุกไว้
พอยายไม่มีเงิน
แล้วผมก็เอาเงินอันนั้นให้ยายครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
ไขน็อตจำนวนสามสิบตัวภายในเวลาสามนาที

ไปลูก
ชายขันได้หมดเลยลูกสามสิบตัวแต่เวลาเราให้ว่าสามนาที
มาลุ้นกันว่าน้องชายทำได้หรือไม่ได้ครับ
เวลาสามนาทีน้องชายใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ สามนาทีเป๊ะ
เลย ครอบครัวของคุณเก่งนะครับจาก

คุณผู้ชมตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ต่อไปนี้เรามาลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันกับอีกสองข้อที่เหลือนะครับ
เรื่องต่อไปนี้นะฮะเงินแสนจากเรื่อง
จังหวัดราชบุรีครับ

ขี่รถพ่วงข้างตะเวนไปตามบ้านตามถังขยะมั่งอะไรมั่งเจอตรงไหนเราก็เก็บมา
พอได้พลิกอัพมาผมก็ได้ของเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ระหว่างที่ผมตะเวนเก็บของเก่าอยู่นั้น
ผมก็ไปเจออีกอาชีพหนึ่งก็คือการทอผ้าเช็ดเท้า
พอมีเงินหมุนเวียนเข้ามาบ้าง และครอบครัวของผมก็เริ่มมาเจอปัญหาช่วงโควิด
ของเก่าราคาลงไปส่งของก็ขาดทุนผมเท้าก็ขายไม่ออกตลาดนัดปิด
ผ้าที่เราทำไว้ขายไม่ออกเราก็กองทิ้งไว้เป็นพันผืน
ผมฝันอยู่ทุกวันว่าอยากให้ครอบครัวมีอยู่มีกิน มีแต่สิ่งดีๆ และก็มีความสุข
ข้อสองครับต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมันครับ

ครับ

ข้อมูลใดของจังหวัดราชบุรีไม่ถูกต้องนะครับ

สี่ก็คืออำเภอที่ใหญ่ที่สุดคืออำเภอสวนพึ่งไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง
อำเภอที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในจังหวัดราชบุรีคือ อำเภอบ้านคาซึ่งมีพื้นที่นะครับ
หนึ่งพันยี่สิบหกจุดแปดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะฮะส่วนสวนผึ้งของเรานั้นมีพื้นที่ หนึ่งพันห้า ตารางกิโลเมตรด้วยกัน
เป็นไงเก่งใจเสียไหมไม่เสียนะข้อสุดท้ายนี่แหละครับที่ผมก็ลุ้นและเอาใจช่วยด้วยนะครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ตัวหนูมีอาชีพรับจ้างเก็บชะอมไปตั้งแต่ตีสี่กว่าจะเลิกก็หกโมงเจ็ดโมงเช้า ไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคประจำตัวค่ะ มีความดันเบาหวาน
บางครั้งไปทำงานเจอแดดแรงก็มีอาการปวดหัวแล้วจะเป็นลม

คัน คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นกบนแก้วใบนี้มีสีอะไรนะฮะ ข้อที่สี่ค่ะ
แดงเหลืองฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

ข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทให้กลับบ้านนะครับ
และยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชม
เพราะว่านกบนแก้วใบนี้นะครับมีสี

เหลืองส้มแดงตัวเลือกที่หนึ่งเลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของคุณเก่งจากราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
โอกาสในการขายตู้โบนัสของเรานะครับมีด้วยกันสองตู้ด้วยกัน
ตอนนี้ชายต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตดอกที่สองหยิบครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ออกแล้วหนึ่งตู้ไปเลยลูกมาอีกตู้หนึ่งเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็ว

มาลุ้นกันว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ

เรามาดูจากตู้หมายเลขสองกันก่อนครับ
หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นใช่หรือไม่อยู่ในตู้ใบนี้หรือเปล่านะครับ

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่า
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพันบาทครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่า หนึ่งหมื่น บาทอยู่ตู้ไหน

สาม สาม น่าจะซีอิ๊วสาม เท่าไหร่ หนึ่ง
หมื่นบาทอยู่นี่จริงๆด้วย
และตู้หมายเลขสี่คือ ห้าพันบาท
วันนี้นะครับครอบครัวของคุณเก่งจากจังหวัดราชบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เก่งคิดว่าตรงนี้ไปต่อลมหายใจอะไรก่อนได้บ้างอันดับแรก
ก็ได้ข้าวกินนะครับมีข้าวไว้กินไม่ต้องไปซื้อ
กินกันได้อยู่หลายเดือนอยู่นะนะครับ
คุณผู้ชมครับหัวใจของนักสู้จะแข็งแกร่งได้ก็เพราะได้พลังใจจากคนในครอบครัว
เช่นเดียวกับครอบครัวของคุณเก่งจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ฝากครอบครัวของคุณเก่งไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับหัวใจนักสู้ที่แข็งแกร่งต้องมีสุขภาพกายที่ดีด้วย
เพราะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถฟันฝ่าวิกฤตไปได้อย่างเข้มแข็งนะครับ
และวันนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับก็มีของขวัญต่อชีวิตให้ไปดื่มกันทั้งครอบครัวเลยครับ

ครับ
พร้อมน้ำสมุนไพรจีนสี่ชนิดและวิตามินบีคอมเพล็กซ์แปดชนิด
อร่อยสดชื่นไม่มีคาเฟอีนแค่สิบห้าบาท
มอบให้กับครอบครัวคุณเก่งได้สุขภาพดีกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ

ดื่มทุกวันดีทุกวันนะครับเพราะสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ
และต้องขอขอบคุณสก๊อตคอดี้ที่มามอบสิ่งดีให้กับครอบครัวคุณเก่งในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ

และขอบคุณครอบครัวด้วยนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองนะครับขอบคุณครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ยายอยู่ไหน ยายแม่
เป็นห่วงแม่มากนะคะอยากให้เขาหายค่ะ
อยากให้เขาจำได้มั่งว่าเราเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ
ปอกเปลือกและฝานมะม่วงจำนวนสามสิบลูกภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำได้ทำได้